สิริรพัฒน์นะครับได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิด
มาเปิดเผยเพิ่มเติมหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อห้าทุ่มกว่า
ของวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมา
เธอบอกว่าคืนวันนั้นไปเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน ค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ยตามเข้ามาในห้องน้ำหญิง
เหมือนกับจะมาถ่ายคลิปมาแอบถ่ายมาสะกดรอยติดตามอะไรเธอด้วย
รถคันนี้นะครับเธอบอกว่า ผู้ชายคนนี้เข้ามานะครับ
ส่วนตำรวจนายนี้เนี่ยตกลงเป็นตำรวจจริงนะฮะ
ตำรวจของนครบานนะครับไปให้ข้อมูลกับสนพหลโยธินเจ้าของพื้นที่แล้ว
เพราะว่าดาราสาวไปแจ้งความเอาไว้บอกว่าวันนั้นก็เข้าเวร
เข้าเวรดูแลพวกการชุมนุมอะไรพวกนี้ด้วยตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มเที่ยงคืน
แล้วก็ปวดท้องแวะเข้าห้องน้ำช่วงนั้นเบลอเพราะว่าทำงานหนักทั้งวัน
ก็เข้าห้องน้ำผิดคิดว่าเป็นห้องน้ำร่วมใช้ชายหญิงร่วมกันเป็นห้องน้ำชั่วคราว
แต่ไปเข้าห้องน้ำหญิงแล้วคุณหมิวออกมาเนี่ยไล่ถ่ายคลิปนะมีมีดด้วยอะไรด้วย
ก็เลยตกใจก็เลยรีบขับรถออกไปเลยไม่ได้สะกดรอยตามอะไรทั้งสิ้น
วันนี้นะครับช่วงบ่ายหลังจากที่หมิวสิริรพัฒน์แถลงข่าวเสร็จนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ไปที่สอนอพหลโยธินนะครับเพราะว่าภูมิกับการสอนอพหลโยธินนะครับ
ก็เชิญมาเพื่อให้พบพูดคุยกับฝั่งของตำรวจในภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊ม ค่ะ
เป็นสิบตำรวจโทนะฮะสังกัดสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
หลังจากพูดคุยกันสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ คุณหมิวก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าสิบตำรวจโทสวัสกรหนูรีผบหมู่จราจรสอนอทุ่งมหาเมฆเนี่ย
ก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษยืนยันว่าวันนั้นเบลอจริงทำงานทั้งวันจริง
ไม่ได้ตั้งใจเข้าห้องน้ำผิดจริงไม่ได้สะกดรอยตามอะไรทั้งสิ้น
แต่คุณหมิวเธอบอกเธอก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็น
อยากให้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างเนี่ยมาดูเพิ่มเติมว่ารถคันนี้

หายใจลึกค่ะไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างก็อะให้เพียวค่อย
นั้นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะตามเข้าไปในห้องน้ำ

เรื่องเริ่มแรกเลยก็ ผม พักคอยอยู่ที่สโมสรตำรวจครับ
สังเกตนะครับเรื่องนี้ผมขอโทษด้วยจริงครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คือตำรวจ นายนี้ก็บอกว่าก็ยินดีที่จะยอมรับความผิดทั้งวินัยหรือว่าอาญาถ้าคุณหมิวยังยืนยันจะแจ้งความนะฮะ
ส่วนทางคดีความสนพหลโยธินนะครับพนักงานสอบสวนบอกว่าคงไม่สามารถดำเนินคดีฐานอนาจารย์หรือว่าคุกคามทางเพศได้
เนื่องจากพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอถึงขั้นนั้นเนื่องจากการเดินเข้าห้องน้ำของตำรวจนายนี้ที่ปรากฏในคลิปแล้วไปตรวจสอบแล้วลักษณะคือชะโงกหน้าเข้าไปในห้องน้ำ นะแล้วก็เจอคุณหมิวพอดีนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปเรื่องของวินงวินัยแต่ว่าทางคดีอาญาเนี่ย